เขาว่ามีเพื่อนบ้านดีเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ
แต่คนนี้เนี่ยนอกจากจะไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะโดนกินไปเท่าไหร่ด้วย
เพราะเพื่อนบ้านรายนี้เขาบอกจุดเริ่มต้นน่าจะมาจากเรื่องเข้าใจผิดของรั้วไฟฟ้าที่ล้อมไว้ล้อมวัวค่ะ
เหมือนเพื่อนบ้านรายนี้เข้าใจผิดว่าตัวของผู้ชายที่เป็นบ้านข้างไปรื้อรั้วเขา
ชกต่อยกันมาแล้วรอบหนึ่งแล้วอยู่อยู่คราวนี้ขี่รถมาหาถึงบ้านถามพ่อแม่เขาว่า
เฮ้ยไอ้เนี่ยอยู่ไหนพ่อแม่บอกไม่อยู่ออกไปข้างนอกแล้วเป็นจังหวะคงเป็นคราวเคราะห์จริงละมั้ง
ผู้ชายคนนี้ที่ถูกถามหาขี่รถกลับบ้านมาพอดีเลย
เท่านั้นแหละเพื่อนบ้านหันไปเห็นควักปืนออกมาสาดกระสุนใส่หน้าไปสามนัดตายต่อหน้าพ่อต่อหน้าแม่เขาเลยนะคะ
ตำรวจสพท่ายางจังหวัดเพชรชบุรีค่ะตรวจสอบศพนายบุญลมสีแดงวัย สี่สิบหก ปี ถูกยิงด้วยปืน เก้า มม เข้าที่หน้า สาม นัดจนเสียชีวิต
เรื่องสายไฟฟ้าล้อมรั้วกั้นวัวแม่ผู้ตายก็เล่าบอกอุ้ยเห็นจ่ะกับตาเลย
เย็นวันเกิดเหตุเนี่ยลูกชายมาเล่าว่าถูกในต้อมต่อยที่ร้านค้าในหมู่บ้าน
สามีเลยบอกให้ลูกชายไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านซะจังหวะลูกชายออกไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ต้อมขี่รถมาที่บ้านถามหาบอกเฮ้ยบุญโลมอยู่ไหนอะแม่บอกเลยว่าลูกไม่อยู่ออกไปธุระข้างนอก
ต้อมก็หันหลังจะเดินกลับไปอยู่แล้วนะลูกชายขี่รถกลับเข้าบ้านมาพอดี
ต้อมควักปืนออกมาแล้วยิงไปเลยสามนัดแม่บอกแม่แทบกรี๊ดอะเห็นลูกล้มลงจากรถแล้วก็ตายคาตาเลย
สาเหตุแม่ก็บอกว่าน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดเรื่องสายไฟฟ้าล้อมรั้วคอกวัว
ที่ในต้อมคิดว่าลูกชายเนี่ยไปรื้อทำลายก็เลยมีปากเสียงจนชกต่อยแล้วก็บานปลายถึงขั้นยิงกันตายค่ะ ถึงอะมันแค่นี้แค่นี้เองมันก็ชักปืนยิงเลย สามทีทีแรกอะมันยังไม่ล้ม คุณแม่พอชี้ได้ไหมคะว่าเขายืนอยู่ตรงไหนตอนยิง ตอนยิงเขายืนตรงไหนพอพาไปชี้ได้ไหมคะ ฮะ เขายืน เขายืนตรงกลางหญิงเลยเขาว่า
ไปโทษไฟเขาหรือยังไงเขาไม่รู้ ไอ้ไฟนั่นนี่มันว่ามันไม่ได้ไปทำไฟมันช็อตอยู่มันจะไปทำได้ยังไงไอ้ไฟโตให้หัวน่ะ อืม ครับ แล้วคนก่อเหตุชื่ออะไรป่ะ มันเขาเรียกอะไรต้อมอะ ตอนนี้ศาลอนุมัติหมายจับในต้อมเรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ